หล่อจบการศึกษาจากเลอกระดองเบอร์ดุสิตธานี และปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาทางด้านอาหารให้กับร้านอาหารต่างๆ กลับมาแล้วนะคะ
กลับมาอยู่กับเมนูง่ายในช่วงสุดท้ายของเชฟกระทะหล่อของเรากับเมนูปูอัดคั่วกรอบสมุนไพรค่ะ

เนี่ยเขาเรียกว่าได้รู้หลักการทอดที่ทำให้กรอบนานด้วยเนาะคุณแม่เนาะอันนี้ของเราอันนี้ของเชฟ
นะคะ เชฟเราเปิดเปิด
ตาเลยไหม เปิดได้เลยครับ อ้าวเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันดีกว่าเราเตรียมน้ำมัน
กันเอาไว้แล้วนะคะน้ำมันในกระทะของเราเนี่ยใส่
ไปนิดเดียวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะอยู่ในอุณหภูมิประมาณไหนคะเชฟ อุณหภูมิต่ำ

ครับ ใส่กระ ใส่อะไรก่อนเชฟ

กระเทียม และอะไรต่อคะเชฟ รากผักชี เป็นรากผักชีครับ คนละครึ่ง
แล้วกัน ครึ่ง ครึ่งถ้าทางเชฟจะชอบ โอ้สองเลยอะ ไม่เป็นไร โอ้พริก ขี้หนูสักเล็กน้อย

พริกไทยถ้าเป็นเด็กน้อยหอยสังนี่เราอาจจะไม่ใส่พริกนี้ก็ได้เนอ

หนึ่ง ผ่าแล้ว สองพอไหมเชฟ เราชอบ มากเลยอะ ได้ครับ

เนี่ย เออเหมือนเราเลย ดีดีกับชอบ ใช่ ใส่ครบตามเชฟ
เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆจนอ่ากระเทียมเริ่มเปลี่ยนสีครับ ใช่ เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอ่อน เชฟใส่อะไรต่อเหรอ โอเคครับต่อไปก็จะใส่
แล้วก็ตามด้วย ประมาณสองช้อนครับ ตะไคร้ใส่เท่าไหร่อะเชฟ สองช้อน

ได้ไหมคุณตำรวจ ได้แล้ว One and two. One
เชฟทำไมเราไม่ใส่พร้อมกันไปทีเดียวอะ สมุนไพรอะเพราะว่า
เข้าไปแป๊บเดียวก็จะ อ๋อเดี๋ยวมันจะไม่เท่ากันเนาะ
เข้าใจแล้ว อุ้ยขอบคุณมากเลยนะเชฟ
เชฟคะอันนี้เราขั้นตอนต่อไปทำอะไร
พอเราคั่วตรงนี้หอมได้ที่แล้วเราก็ใส่ปวดที่เราทอด

ยิ้มจิ้ม

โอเคแล้วก็จะ
โอ้ลูกอยากไม่ได้กินกันหมด

นี่ครับกำลังใส่ใส่สุดท้ายเลยครับ

ดูดีอะอันนี้ทำใส่โหลไว้เนอะเก็บไว้กินนะแม่ ใช่ครับ

เชฟลองไปเขย่าให้ฝั่งโน้นดูหน่อยสิ
ลูกทำไมทำศาสตร์ทิ้งคว่างอย่างนี้ล่ะคะลูก

เก่งมาก อ้าวหกหน้าอีก

แต่เมื่อกี้เชฟสอนแล้วทำได้แล้วนะแม่

ปิดไฟ เดี๋ยวมาจัดจานกัน
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

พูดเลยนะว่าอร่อยด้วยนะคะเชฟ

พร้อมแล้วไปชิมกันเลยค่ะ

สำหรับการชิมนะคะแล้วก็ให้คะแนน
เริ่มกันที่ว่าหน้าตาความสวยงาม

เชฟของเราเอาหน้าตาความสวยงามก่อน

ถอนหายใจอะ สี่จุดเก้า

ลกไป ลกใช่ไหม

เราไม่ได้อยากลกแต่เราไม่รู้จะทำยังไงให้มันไม่ลกอะ
อาจจะให้น้อยกว่านี้นิดนึงแล้วก็ให้สูงกว่านี้นิดนึง

คะแนนความสวยงาม สี่จุดเก้า

แต่เราบอกเลยว่าเราอะนะ อาจจะไม่สวยแต่เราแซ่บมาก

ริง แล้วเราไม่อมน้ำมัน ด้วย อืม ตรง นี้ด้วยสมุนไพร อืม

โอเค

คุณผู้ชมว่าที่เราสุมกันเยอะเพราะเราเครื่องเยอะจริงๆ
เราแบบ ร้านนี้ถ้าเราเปิดร้านแล้วชื่อเมนูนี้พี่มีแต่ให้อะ
เชฟอยากชิมของเชฟบ้างอะ ได้ไหม อืมเอาเลยครับ

ของเรารสเข้มข้นกว่า อืม อืม อันนี้อืม ของเรารสเข้มข้น กว่า จริง จริงๆกิน กับข้าวก็ได้นะครับกินกับข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดเลย
เออข้าวเหนียวดีมีข้าวเหนียวพอดีเลยอะแม่
เดี๋ยวเอามาจิ้มกินกันแต่ก่อนจะไปกินนะสรุปคะแนนรวมก่อนของเรานี่นะคะ
เต็มสิบคะแนนของทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งความสวยงามและรสชาติเราได้ไป
จุดเก้า สมแล้วที่เราบอกว่าตั้งใจฟังเชฟเนาะตั้งใจเรียน
ความอร่อยของเมนูปูอัดคั่วกรอบสมุนไพรในวันนี้ทำให้เชฟแบงค์ของเรา
เทคะแนนความแซ่บนัวแบบสุดใจให้สองแม่บ้านของเรารับไปถึง เก้าจุดเก้า คะแนน
โอ้ยถ้าจะอร่อยเวอร์วังขนาดเนี้ย พวกเราขอถวายตัวเป็นลูกศิษย์เชฟกันยาวๆเลยนะคะเชฟค่ะ
แต่เรื่องของความสวยงามเราอาจจะต้องไปฝึกการดีไซน์ใหม่เนาะ

วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟมากเลยนะคะ

แหมเราอยากทานอะไรนะเชฟแบงค์
แต่ถ้าอยากจะอร่อยตามพวกเราแล้ว
ติดตามไม่ทันแล้วก็สามารถเข้าไปดูกันได้ทาง
ได้หมดเลยนะคะหรือว่าอยากจะมาพูดคุยเรื่องอาหาร
อยากจะแนะนำเชฟคนนั้นคนนี้ให้เราก็บอกมาได้เลยนะคะ

อิ่มอร่อยกับเมนูสูตรเด็ดและเชฟสุดหล่อกันไปแล้ว
ช่วงหน้าจะพาไปดูแลผิวหน้ากันบ้างค่ะ
ใครอยากมีผิวหน้าสวยใสอย่างเป็นธรรมชาติ